ความคืบหน้าเหตุการณ์หนุ่มใหญ่ฆ่าโหดหนุ่มวัยรุ่นลูกครึ่งที่ลำปางนะฮะ
วันนี้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ในขณะเดียวกันยังคงเร่งค้นหาน้องปิงปองนะครับ
ก็คือผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะฮะ ยังหาตัวไม่เจอนะ
เพราะว่าเป็นคนที่อยู่กับน้องเบนคนสุดท้าย
ถูกต้องครับเข้าสู่วันที่สี่แล้วนะครับ

แม่ของน้องเบนครับแล้วก็คุณพ่อท่านนี้นะฮะ
ชาวอังกฤษเนี่ยครับตะโกนด่าสาบแช่งผู้ต้องหาในวัด
หนุ่มใหญ่อายุสี่สิบกว่าครับฆ่าทุบหัวลูกชายเขาจนตายเนี่ยนะฮะ
โดยใช้ไม้หลังจากที่ถูกคุมตัวออกจากห้องขัง
สพแม่ทะจังหวัดลำปาง ตำรวจพาขึ้นรถไปไหนครับ ค่ะ
ไปทำแผนฮะจุดที่เขาใช้ของแข็งเนี่ยทุบตีน้องเบน
วัยรุ่นหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษจนตายและทิ้งศพอำพลาง
ไว้ในป่าละเมาะ ห่างจากสภแม่ทะประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรครับ ยืนยันไหมครับว่า
นี่ครับโฉมหน้าผู้ต้องหาคุมตัวมาแล้วในขณะที่พ่อและแม่ของผู้ตายก็โกรธแค้น
ไปฆ่าลูกเขาทำไมสาบแช่งให้ติดคุกให้ตกนรกหมกไหม้ให้ตายตกไปตามกัน
จุดที่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเบื้องต้นวันนี้มีประมาณ สามถึงสี่ จุดนะฮะ
ไล่ไปทีละจุดครับนี่ฮะจากโรงพักเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสองข้างทางมีแต่ป่า
จุดแรกคือบริเวณสามแยกทางเข้าเหมืองแม่ทานอำเภอแม่ทะครับ จุดนี้คือจุดที่ในวัดคนก่อเหตุ
นัดเจอกับน้องเบนผู้ตาย มาพูดคุยกันเพื่อจะไปยังจุดที่ซ่อนยาเสพติด ค่ะ
อันนี้ตามคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ ห่างจากจุดที่เจอศพน้องเบนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
เขามาเจอกันตรงนี้ก่อนเพื่อมาคุยกันคุยกันเสร็จช่วยกันยกมอเตอร์ไซค์ของน้องเบน
ขึ้นหลังกระบะของในวัดผู้ต้องหาอืมจากจุดแรกพากันไปจุดที่สอง
ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่พบศพนั่นแหละฮะ ตอนช่วงทำแผนเนี่ยทั้งแม่ทั้งพ่อญาติญาติ
แล้วก็เพื่อนของผู้ตายรวมถึงชาวบ้านเนี่ยโอ้โหโกรธแค้นมาก
คำด่าคำสาบแช่งเนี่ยมาเป็นระยะระยะเห็นตำรวจใช่ไหมครับ
คุณขวัญคุณผู้ชมคอยเอามือกันไว้แบบนี้ฮะ ค่ะอืม ขอให้มึงตกนรกด้วย ขอให้มึงตายนะแต่ว่าตายอยู่คู่กันเลย
Get in the car, you fucking coward! พอครับ

คือดุเดือดมากนะคะเนี่ยแล้วจังหวะนี้คือทั้งตัวคุณพ่อเองที่เป็นชาวต่างชาติ
ก็ตะโกนถ้อยคำด่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยความโกรธแค้น ก็ไล่เลยฮะ

วัดผู้ต้องหาครับจากจุดแรกไปยังจุดที่สอง
ซึ่งเขาอ้างว่าจุดนี้คือจุดที่ขับกระบะมาจอด

พอไม่เจอเขาอ้างว่าเบนเนี่ยหักหลัง

ใช้ท่อนไม้ทุบตีจนเบนตาย
แล้วเอาศพไปทิ้งไว้ในป่าละเมาะข้างทาง
จังหวะนี้เดี๋ยวให้ดูดีนะครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ

แม่ของผู้ตายถือหินติดมือมาด้วยไงเข้าใจเลยหัวอกแม่
เมื่อลูกถูกฆ่าตายถูกฆ่าทุบหัวโหดเยี่ยมเนี่ย
เห็นไหมฮะแม่เดินมาแบบนี้นะครับ
หวังจะเอาหินปลาใส่ตัวของในวัดผู้ต้องหาและตำรวจกันเอาไว้ครับ

ญาติของน้องเบนอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เหมือนจะเผลอเอาไม้มาเนี่ย

ปรากฏว่าเห็นนักข่าวเราไหมเมื่อกี้นั่น

ฟาดมาคุณไกด์ธนกรหน้าเวอตกใจฮะ
ไม่แล้วคุณไก๊โดนด้วยนะคะจริงเมื่อกี้เนี่ย

หิน รถจอดตรงไหน

รถจอดตรงไหน

ไปจอดข้างล่างครับ ข้างล่างไหมครับ

ตำรวจคุมตัวในวัดผู้ต้องหาไปชี้จุดที่

ขอให้ในวัดผู้ต้องหาเนี่ย

คนที่กำลังตามหาอยู่ตอนนี้ไม่รู้ชะตากรรมเนี่ยเอาไป
พ่อของน้องเบนครับคนอังกฤษคนนี้โกรธมากตะโกนสาปแช่ง
เมื่อกี้ตั้งแต่ที่โรงพักใช่ไหม ใช่ค่ะ
ด่าผ่านกระจกรถแล้วก็มาด่าตอนที่ทำแผนจนถึงตอนนี้จังหวะที่มีการคุมตัว
เอาพาในวัดกลับขึ้นไปบนรถเนี่ยพ่อเดินตามไปถึงประตูรถนะฮะ
เคาะกระจกนะคือเขาหมุนกระจกขึ้นตอนแรกก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์รุนแรง
เคาะแล้วบอกเลยฮะคือมองตาฉันนี่จังหวะนี้ฮะ
มองตาฉันแล้วเขาพูดประโยคนี้ครับ
คือคือก็เราก็ต้องดูดเสียงนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันก็มีคำหยาบด้วย
แล้วตัวคุณพ่อของน้องเบนเองเนี่ยพยายามจะบอกและพูดภาษาอังกฤษนะคะว่า
เนี่ยโกรธมาก แล้วลูกเขากำลังจะเติบโตเป็น วัยรุ่นที่จะ ได้ช่วยพ่อช่วยแม่ในอนาคต แล้วก็มาด่วนจากไปแบบนี้ โอ้โห ใช่
เอาหลังจากที่พาไปชี้จุดที่เอาศพไปทิ้งแล้วนะครับ
จุดต่อไปครับจุดที่เอาไม้อาวุธที่เขาใช้สังหารเนี่ยนะฮะ
เอาไปทิ้งตรงไหนอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง
หลังจากนั้นจุดที่เอารถมอเตอร์ไซค์ของน้องเบนเอาไปซ่อนก็คือคอกวัวของญาติเนี่ย
นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งจุดที่สี่
ตลอดระยะทางที่เจอเจอและคุมตัวมาพยายามถามปมเหตุ
แล้วก็อยากจะขอโทษทุกคนครับ

โทษครับผมอารมณ์ชั่ววูบครับที่ทำไปครับ

หลังจากชี้จุดทำแผนครบหมดทุกจุดแล้ว
ในขณะที่คุณไก๊เองได้คุยกับญาติของผู้ต้องหา
เป็นเจ้าของกระท่อมและคอกวัว

ในวัดขี่มอเตอร์ไซค์เอามาฝากไว้
ตอนนั้นก็แค่ได้ยินได้ยินเสียงนะ

เดี๋ยวจะไปหาห้องเช่าให้เมียน้อย
นี่ครับตอนที่เขาเอารถมาซ่อน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะ

นั่นคือการตามหาตัวน้องปิงปอง

คือถ้าใครมีเบาะแสช่วยแจ้งหน่อยเถอะ ค่ะ

อยากจะรู้ว่าน้องเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง

ตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

ย้ำนะครับใครเจอน้องผู้หญิงหน้าตาแบบนี้
ช่วยแจ้งทางการในพื้นที่จังหวัดลำปาง
หรือโรงพักในท้องที่ได้เลยครับ

ร่างทรงเขาบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่

ใกล้กับจุดที่ไปพบศพน้องเบนนั่นแหละ

การค้นหาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
วันนี้ใช้สุนัขดมกลิ่นลงพื้นที่

หักกันกับน้องเบนเรื่องยาเสพติดใช่ไหมครับ ค่ะ

จะได้ให้สุนัขดมกลิ่นช่วยหา

แล้วให้หาเจอเบาะแสอะไรหรือไม่

วันนี้จากการค้นหาแล้ว

ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
หรือถ้าหากว่าถูกทำร้ายแบบในเบนเนี่ย

อาจจะต้องมีกลิ่นเหม็นเน่าอะไรเกิดขึ้นแล้วนะ
ถ้าสมมุติว่าน้องไม่อยู่นะฮะ

ถามในวัดผู้ต้องหาเนี่ย

คุณขวัญคุณผู้ชมคือถามตั้งแต่ที่โรงพัก

ไม่พูดไม่เอ่ยปากปริปาก
เรื่องของน้องปิงปองเลยนะฮะ

ไม่ได้มีใครซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์มาด้วย

วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ
สักห้าทุ่มเดี๋ยวลองดูนะฮะ

ลักษณะคล้ายกับรถของในวัดเนี่ย

ขับมาแล้วมุ่งหน้า

คุณผู้ชมช่วยกันดูลูกศรสีเขียว

ที่เอาซ้อนท้ายกระบะแล้วเอาเหมือนมีอะไรคลุม

ตำรวจน่าจะได้เห็นก่อนเราแล้วแหละ ค่ะ

ไปยังจุดที่ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ของน้องเบน

จากบุคคลปริศนาส่งมาบอกว่าหลานยังปลอดภัย

อย่างน้อยถ้าหลานตายังอยู่และปลอดภัย

แล้ววันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่น้องปิงปอง
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับ

ตอนนี้อยากร้องเรียนขอความเป็นธรรม

หลานหายตัวไปยังไงล่ะเนี่ย

หลังจากที่ครอบครัวของน้องเบนเนี่ย

ในขณะที่ครอบครัวของน้องเบนเอง

สิ่งที่ผู้ต้องหาอ้างว่าน้องเบนไปผัวพัน

ก็จะดูปรักปรำลูกเขาเกินไปหรือเปล่า

ก็อยากให้ตำรวจนั้นตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดด้วยเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมฮะ
จับมือคนทำได้แล้วยังไงน่าจะสืบสวนต่อได้ไม่ยากแน่นอน
แล้วก็ขอให้เจอน้องปิงปองไวนะคะ